วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ช่องทีวีดิจิทัลที่ได้แสดงความจำนง
จะคืนใบอนุญาตก่อนหน้านี้ออกอากาศเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ที่หลายคนมองว่านี่จะกลายเป็นจุดจบของทีวีในยุคนี้หรือเปล่า
แต่ว่าทางฝ่ายบริหารอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลกลับมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ในทิศทางตรงข้าม
ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ เวทีเสวนาสื่อยุคดิจิทัลจุดจบหรือเริ่มต้นใหม่ที่สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์
พุทธิพงษ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มาสะท้อนมุมมองการรับมือความเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลของสื่อมวลชน ในฐานะฝ่ายบริหาร มองว่าไม่ใช่จุดจบ
แต่นี่คือจุดเริ่มต้นความท้าทายของผู้บริหารสถานีแต่ละช่องที่ต้องเปลี่ยนวิธีคิด
บุคลากรต้องปรับตัวให้การทำข่าวในยุคปัจจุบันอยู่บนแพลตฟอร์มที่ทันสมัย
สอดรับกับพฤติกรรมการเสพข่าวของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่สื่อกระแสหลักมีแต่สื่อโซเชียลขาด
คือการยึดถือจัญญาบันความถูกต้องมากกว่าความตื่นเต้น
จุดจบไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีเงิน
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยี
หรือการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อย่าเด็ดขาดว่าการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีหรือการเตรียมตัวเนี่ย
อย่างแรกที่ต้องทำคือเปลี่ยนวิธีคิด
ยังไงสื่อก็ต้องอยู่ต่อไปครับคุณเทพชัย
ผมกลับมองว่าการเข้ามาบำบัด
การเข้าบุกเข้ามาของสื่อออนไลน์ที่
ที่มีการปรับเปลี่ยนข้อมูลข้อเท็จจริงและนำเสนอในการแชร์เนี่ย
มันเป็นเพียงเรียกว่าถ้าเป็นคลื่นก็เป็นคลื่นยักษ์ลูกแรกเท่านั้นเอง
อกจากความถูกต้องแม่นยำและความน่าเชื่อถือ
ที่เป็นหัวใจสำคัญของคนทำสื่อแล้ว
สิ่งที่คนทำสื่อเองต้องระวังในยุคที่มีความเปลี่ยนแปลง
เทคโนโลยีอย่างรวดเร็วแบบนี้
หรือข่าวที่มีการบิดเบือนการพูดของบุคคลบุคคลหนึ่ง
ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง
และลดความน่าเชื่อถือของประเทศ

ผมพูดเสมอว่าคนที่ปล่อยข่าวออกไปทุกวัน
ไม่ได้มีการกันกรองและไม่มีความรับผิดชอบ

อาจจะด้วยอารมณ์ส่วนตัวอาจจะใส่ความคิดเห็นส่วนตัว

ยิ่งข่าวปลอมเท่าไหร่คนยิ่งแชร์เยอะตามเยอะ

ความรับผิดชอบต่อข่าวมันเลยหายไป

เริ่มจากกรณีที่เกิดข่าวปลอม
ทางศูนย์จะแจ้งไปยังกอรมน.
ให้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในหนึ่งชั่วโมง

ให้นำเสนอไปยังประชาชนภายในสองชั่วโมงหลังเกิดข่าว
และให้ปอทเป็นผู้ดำเนินคดีกับผู้เผยแพร่ข่าวปลอม
ทุกขั้นตอนจะผ่านบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี

และในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีนี้

จะพร้อมเดินหน้าทำงานตรวจสอบเฟคนิว
ที่ส่งผลโดยตรงต่อประเทศ
แต่จะไม่แตะต้องข้อพิพาทระหว่างนักการเมือง

ว่าตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน